วันหยุดยาวต่อเนื่อง ห้า วันนะคะ แน่นอนค่ะก็ต้องไปเที่ยวกันหน่อย
บางคนก็ไปเล่นน้ำคลายร้อนนะคะบางคนก็ไปสวนผลไม้
ส่วนผลไม้เราเห็นในพื้นที่ภาคตะวันออก
เขาก็จะมีการจัดกิจกรรมไปเที่ยวไปชมไปชิม
เขาเรียกว่าชิมแบบบุฟเฟ่ ชิมไม่อั้น โอ้โ ฮ
อยากไปเลยอยากไปแต่คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ปีนี้
ปัญหาภัยแรงเรื่องของสภาพอากาศก็เป็นปัญหาเยอะ
ผลไม้ก็อาจจะออกดอกออกผลค่อนข้างน้อยนะคะ
แต่เจ้าของสวนเขาบอกว่าเขาไม่คิดราคาเพิ่ม
คิดราคาเดิมอยากจะให้ไปเที่ยวกันไปดูเรื่องนี้จากรายงานเลยค่ะ
ส่วนทุเรียนในจังหวัดระยองเริ่มมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย
เพื่อลิ้มลองราชาแห่งผลไม้ในเทศกาลบุฟเฟ่ผลไม้
ที่สวนจะนำเอาผลไม้ประจำฤดูกาลของภาคตะวันออก
มาให้นักท่องเที่ยวได้ชิมแบบไม่อั้น
ประกอบกับราคาขายทุเรียนพุ่งสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท
บุฟเฟ่ผลไม้จึงเป็นทางเลือกที่ดี
คิดว่าคุ้มค่ะ เพราะว่าในส่วนที่เขาทำเองเนี่ย
ต้นทุนจะไม่ไม่แพงเพราะว่าเราใช้ผลไม้ของเขาเอง
แต่ถ้าไปซื้อต่างสวนเนี่ยก็คงจะแพงค่ะเพราะปีนี้แรง
อย่างนี้ค่ะอย่างปีนี้แรงมากเลย
แต่ว่าเขาก็ให้ผลไม้เต็มที่นะคะ
คือไม่ได้เอาแบบที่จะทิ้งมาให้เราทานนะคะ
ก็โอเคเลยคุณภาพใช้ได้ค่ะ
เจ้าของสวนผลไม้ท่องเที่ยวเชิงเกษตรบอกว่า
ปีนี้ไม่ได้ขึ้นราคาบุฟเฟ่แม้ต้นทุนจะสูงขึ้น
โดยเฉพาะทุเรียน เพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ทำให้ผลผลิตลดลงร้อยละยี่สิบ
บางครั้งทุเรียนไม่พอเสิร์ฟให้กับนักท่องเที่ยว
จึงต้องใช้วิธีการสั่งจากส่วนผลไม้อื่นเข้ามาด้วย

นั่นก็คือโรงคัดบรรจุผลไม้หรือที่เรียกว่าลง
ได้กว้านซื้อทุเรียนทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้น
เพื่อของน้อยลงจีนมันดันราคาขึ้นสูง
ตอนนี้มันเข้าสวนตามตามปกติที่ทุเรียนเยอะๆ
มันจะเข้าสวนใหญ่ๆแต่ตอนนี้สวนเล็กๆมันก็เข้า
เราก็ต้อง ไปแข่งซื้อแข่งกับโรงจีนอะ
แม้ต้นทุนจะสูงขึ้นแต่โดยรวมแล้ว
ส่วนผลไม้ที่จัดเทศกาลบุฟเฟ่ยังอยู่รอดได้
เพราะคนที่รับประทานน้อยที่สุดทานได้ที่ หนึ่ง กิโลกรัม
ขณะที่คนทานเยอะที่สุดอยู่ที่ สาม กิโลกรัม
ผลไม้ที่อยู่ในตะก้าที่เห็นตรงนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้บริโภคค่ะ
ซึ่งถือว่าบุฟเฟ่ผลไม้เนี่ยต่อหัวนี่ก็ราคาไม่แพงนะคะ
ซึ่งแตกต่างกับราคาจำหน่ายที่อยู่ตามท้องตลาด
ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงกว่าปกติค่ะ
ราคาต่อหัวบุฟเฟ่ผลไม้อย่างส่วนเล็ก
ส่วนท่องเที่ยวเชิงเกษตรคิดอยู่ที่หัวละ สามร้อย บาท
ขณะที่สวนใหญ่คิดอยู่ที่หัวละ สามร้อยห้าสิบ บาท
ขณะเดียวกันสวนผลไม้รายใหญ่ก็เผชิญกับปัญหาผลผลิตน้อยลงเช่นกัน
แต่ก็ประเมินว่าด้วยจำนวนสินค้าที่น้อยลง
จะทำให้การส่งออกทุเรียนดีขึ้น
เพราะกลุ่มลูกค้าอาเซียนมีความต้องการสูง
เม็ดเงินให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี
ตอนนี้ทั้งจีนเวียดนาม เพื่อนบ้านเราก็คืออย่างกัมพูชาเนี่ย
ตอนนี้ บริโภคกันมาก
ดังนั้นจะทำให้สามประเทศเนี่ยมีออเดอร์ค่อนข้างที่จะมาก
ผลไม้ในภาคตะวันออกถือว่ามีศักยภาพในเชิงเศรษฐกิจ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมีเป้าหมายที่จะผลักดันให้เป็น
ศูนย์การค้าส่งผลไม้ของประเทศไทย
โดยกำชับให้ข้าราชการช่วยส่งเสริมในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ
ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิตของชาวสวนอย่างต่อเนื่อง
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน